คุณผู้ชมครับล่าสุดมันเกิดเหตุการณ์ความสูญเสียจากคนเมาแล้วขับเกิดขึ้น
คือที่น่านเขามีการก่อสร้างถนนอยู่นะฮะ
ระหว่างทางก็จะมีคนงานทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขาก็ทำงานกันอยู่
ริมถนนนะไม่ได้อยู่กลางถนน
แต่มีคนขับรถกระบะสายไปสายมาสุดท้ายปรีเข้าไปอัดก๊อปปี้คนงานหลายคนเสียชีวิตครับ

คือเหยียบแบบสุดเลยอะ แล้ว
สุดท้ายรถมันสะบัดหรือตัวเองควบคุมไม่อยู่หรืออะไรก็ไม่ทราบ ค่ะ

งานเขาอยู่คืออยู่ฝั่งแบบเลนที่จะไปฝั่งมุ่งหน้าอีกทางหนึ่งอะนะ
แล้วคือหักอีท่าไหนไม่รู้ว่าเสียกันควบคุม
ใช่แล้วก็ปรีไปชนแบบโอ้โหอะไรมันจะขนาดนั้น

นี่คือก็เป็นภาพจากกล้องหน้ารถของเขาเองนั่นแหละครับ
ที่เห็นนะฮะคือตรงนี้เขาเป็นถนนครับ
มีการก่อสร้างอยู่ถนนสายน่านบ้านหลวงในพื้นที่หมู่บ้านใหม่เจริญศุกร์

คือรถกระบะคันนี้ออกมาเร่งเครื่องบึ้นบึ้นบึ้นไปแล้วสายก่อน
ตอนแรกสายซ้ายก่อนแล้วพยายามหักกลับมาแล้วหักกลับมามันไปทางขวาสิครับ
แล้วคนงานเขายืนอยู่คือคนงานไม่ทันระวังนะฮะ
พยายามจะกระโดดหนีแล้วแต่มันไม่พ้นคุณผู้ชมโดนอัดก๊อปปี้ไป
เพราะอะไรมีรถบรรทุกสิบล้อเขาจอดอยู่สองคันเห็นไหม
คนงานก็เลยไม่ได้ทันเห็นมาก่อนนะฮะแล้วจังหวะเนี้ยก็เนี่ย
ใครจะทันระวังหันหลังทำงานอยู่อะโดนชนเต็มนะครับ
กระบะคันนี้ครับนะฮะทะเบียนจอจานคอควายห้าสี่สองหกชนบุรี
กระบะพอชนคนเสร็จปุ๊บกระบะก็ตกไปข้างถนนแล้วก็กระจกก็พังล้อก็หลุด
คนขับคือนายธีรพงศ์แทร่เท้าอายุสามสิบแปดปีอันนี้คือกระบะต้นเหตุนะครับ
คนที่ถูกชนคือนายนิชชนะพิษอายุห้าสิบเก้าปี
คนนี้ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสก่อนและก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
อีกคนนึงมีผู้หญิงอยู่ในภาพนะฮะนางเอ็มออนรักขภัยอายุสามสิบห้าปี
ผู้หญิงคนนี้โดนชนอีกคนนึงก็บาดเจ็บสาหัส
ทั้งสองคนเป็นช่างที่สำรวจเส้นทางระหว่างการทำงาน
ก็ถือว่าเป็นการเสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่อยู่นะครับ
หนึ่งในคนที่ประสบเหตุที่อยู่ตรงนั้นแต่เขารอดมาได้
คือนายดำรงวันใสอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนถือแท่งยาว
เอาไว้วัดเรื่องของระยะทางอยู่เห็นไหมฮะ
เขากับเพื่อนเนี่ยมากันสี่คนชายสองหญิงสองนะนะ
ทำงานกันอยู่จู่กระบะคันนี้มายังไงก็ไม่รู้ได้ยินแบบมาความเร็วมากเลยอะ

จนนายนิดถูกอัดก๊อปปี้
ที่เสียชีวิตเพราะถูกอัดก๊อปปี้กับท่อระบายน้ำที่เป็นท่อปูนอยู่ข้างเห็นไหม

ส่วนนางเอมออนถูกชนแล้วก็ตกไปอยู่ในห้วย
อันนี้มันจะเบากว่าหน่อยแต่ว่าก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
โชคดีเขากับเพื่อนอีกคนหนึ่งรอดมาได้ก็ถือว่าเป็นการรอดตายอย่างหวุดหวิดนะครับผมส่องกล้องอยู่ครับส่องกล้องครับผมส่องกล้องอยู่ครับส่องกล้อง นั่งจะ ครับสเวตังมันเมาเหล้าออกซอยมาครับ ออกซอยมากับพุงมาจุดๆครับ ขี่มาเร็วครับ ครับเสียขาวเมาเหล้าครับนี่ครับ กระพีนะอัดจูนี่ครับ สองกองเซเวตังนี่นะคนขับเสียขาวมั้งเหรอ เราโดนอัดอัดตะแดงนะครับ อัดอยู่ในปืน แล้ว เป็นนิดอยู่ครับคุณรถครับ
คือทั้งสองคนเขาไม่ควรจะมาประสบเหตุอะไรแบบนี้เลย
เขาทำงานอยู่แต่มันเกิดจากคนเมา
ค่ะ นะฮะตำรวจก็เลยเอาตัวคนขับคนนี้ไปดำเนินคดีต่อที่สภ.เมืองน่าน

แอลกอฮอลในร่างกายแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหนึ่งนะครับ ค่ะ